ไปที่พยาวค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่ม
เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติหน้าที่กันอยู่มีผู้ใหญ่บ้านมีอพร.
นั่งกันอยู่ในเต็นต์เป็นด่านชุมชนนะคะปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึง
เขาไปถ่ายรูปที่ด่านตรงนี้คือก่อนหน้านี้เคยไปถ่ายรูปแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะถ่ายรูปเพื่อไปร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ถูกต้อง
ของเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรงนี้เคยไปพูดเอาไว้แบบนี้
แล้วคราวนี้พอไปถ่ายปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหถึงขั้นยิงกันเลยอะค่ะ
กระหน่ำยิงแปดนัดน่ะจนกระสุนเข้าร่างไปเจ็ดนะคะ
ส่วนอีกนัดหนึ่งอะไม่โดนนี่สาเหตุก็เพราะคนนี้ไปถ่ายรูปที่ด่าน
ทุ่มเมื่อคืนค่ะที่ด่านชุมชนบ้านนานหนุน
อำเภอภูซางจังหวัดพยาว ในที่เกิดเหตุก็มีนายวินัยวงใหญ่อายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลภูซางอำเภอภูซางนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนยิงค่ะก็ยืนรอมอบตัวอยู่
คนเจ็บคือนายพรมชุ่มเย็นอายุห้าสิบสองเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลภูซาง
ญาตินำส่งโรงพยาบาลเชียงคำนะคะ เพราะว่าโดนยิงไปเนี่ยกระสุนเข้าร่างไปเจ็ดนัดน่ะ ครับ
ยิงไปแปดนัดอะพลาดไปแค่นัดเดียว ตัวผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่วินัยวงใหญ่คนก่อเหตุเนี่ยนะก็เล่าให้ฟังว่าตัวผู้ใหญ่เอง
กับเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอปพรแปดคนค่ะ
พรกรฉุกเฉินการประกาศเคอร์ฟิลล์เขาก็ต้องมีด่านอยู่แล้ว
พรมคนเจ็บเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ดีดีก็เดินไปถ่ายรูปที่ด่าน
แล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงกันท้าทายกันผู้ใหญ่บอกว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่จริง
ผู้ใหญ่มีปืนเก้ามอมอโอ้โหกระหน่ำยิงไปแปดนัดนะคุณผู้ชม
นัดแรก โดนกลางลำตัวในพรมเลยค่ะ นี่ทะเลาะกันก่อนนะจนผู้ใหญ่บอกว่าไม่ไหว
มีปืนยิงเลย สามนัดแรกโดนกลางตัวในพรมมันล้มไปกองกับพื้น ยิงต่ออีกห้านัดที่แขน
ขวาหนึ่งนัดต้นขาซ้ายอีกสองนัดแล้วก็กระสุนเข้าแก้มขวาทะลุแก้มซ้ายอีกนัดหนึ่งคือฟันหักเกือบหมดปากอะค่ะส่วนอีกนัดหนึ่งพลาด
คือแปดนัดเนี่ยพลาดแค่นัดเดียวโดนเต็มเลยเจ็ดนัดค่ะ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะตัวผู้ใหญ่ที่ยิงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาใช้มือซ้ายยิงด้วยนะ ซึ่งเขาถนัดขวาแต่มือขวาเขาบาดเจ็บ
เอามือซ้ายยิงก็เลยพลาดไปนัดหนึ่งโอ้โห
ส่วนลูกชายคนเจ็บค่ะนายวีรกรชุ่มเย็นอายุ๒๘
ลูกชายคนเจ็บบอกว่าก็เดินไปหาพ่อจะช่วยพ่อ
เกือบโดนยิงไปด้วยอะแต่กระโดดหลบทัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงภรรยากับลูกชายของคนเจ็บดูหน่อยค่ะ
ยิงป่อก่อนแล้วลูกไปหาป่อไอ้กาแล้ว
มาไหลมิ้งลูกเจ้าแหมลูกเจ้าต้องหนี
ครับ ยิงประมาณกี่นัดทราบไหมครับ

ก็ลบไปเขาก็ยิงตามผมก็กระโดดลงครับ
กระโดดลง แล้วก็วิ่งครับ

ว่าถ้าถึงเนี่ยถึงป่อของลูกเนี่ย

หลวงครับคนที่ยิงนะครับ
ทางภรรยาคนเจ็บนะคะนางเป็งชุ่มเย็นอายุห้าสิบสองปี
ก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยเหมือนกับทั้งคู่
ตัวผู้ใหญ่ที่เป็นคนยิงกับตัวคนเจ็บเนี่ย

ก็เป็นเรื่องของการทำงานคือไม่ลงรอยกันมานานแล้วทะเลาะ
กันมาตลอด เมื่อสามวันก่อนนะคะตัวคนเจ็บอะ
เคยเดินไปถ่ายรูปในเต็นต์ที่เป็นด่านชุมชนครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปร้องเรียนการทำงานของผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ชอบเขาอ้างแบบนั้นไปถ่ายรูป

คาดว่าอันนี้แหละเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้พอคนที่ถูกยิงเดินไปที่ด่านอีกรอบนึงไปถ่ายรูปอีกรอบนึง
ก็เลยทะเลาะกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยยิงใส่เลย
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะพลตำรวจรีธรรมศักดิ์ปิ่นทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพยาวก็ไปที่สพภูซาง
ไปสอบปากคำผู้ใหญ่บ้านด้วยตัวเองเลยนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าตอนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะคะ
ส่วนในพรมคนถูกยิงพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่ายังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลเชียงคำ
โอ้โหโดนยิงเข้าไปตั้งเจ็ดนัดนะคะดีที่เขาไม่เสียชีวิตนะครับ